เอ้าเวลาไปทำบุญนะฮะช่วงที่พระสวดแล้วเนี่ย
เราต้องยกสิ่งของที่นำมาถวายขึ้นมาไว้บนหัวใช่ไหม

การยกขึ้นมาของคุณยายท่านนี้
เรียกได้ว่าฮือฮากันทั้งวัดครับ

เพื่อให้เป็นประโยชน์

และความสุข

ถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้

ถ้าถอดปั๊กจะข้าวไม่สุก

ถ้าต้องประเคนข้าวถวายข้าวแบบนี้

แบบนี้นี่เอง สุขที่แท้จริง ปรากฏว่า สุขที่แท้จริง อ้าววันต่อมา เป็นอะไร หม้อทอดไร้น้ำมัน
กำลังกำลังทอดกุนเชียงอยู่ ใส่กรอกอีสานด้วยนะ เออสาธุอนุโมทนา
ได้และความสุขที่แท้จริงคือแบบนี้นี่เองนะคะ